ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตหน่อยนะฮะ
วันนี้มีความคืบหน้าแล้วนะครับ มีกู้ภัยคนนึงเนี่ยเขาขี่จักรยานยนต์ไป
ถนนวิชิตสงครามนะฮะแล้วไปจอดติดไฟแดงอยู่นะ
ไปเจอแท็กซี่ป้ายเขียวคันหนึ่งที่จอดติดไฟแดงอยู่
เขาตะโกนต่อว่าด่าทอรถที่อยู่คันข้างหน้า หาว่าทำให้รถเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะออกไปทางซ้ายได้
นะลงไปเนี่ยวิวาทะกันเลยนะฮะสุดท้ายไปไปมามาเนี่ย
โดนหนักเลยนะแท็กซี่คันนี้เนี่ยคือไปเสพยาบ้าด้วยนะฮะ
อ้าวไม่รอตำรวจอะเรียกมาแล้ว ไม่รอตำรวจอะ เรียกมาแล้ว ก็เมื่อกี้ปากดีบอกว่ารอ เราไม่ให้ไปทำงาน
ตำรวจรอตำรวจก็มาดิ คุณขับรถสาธารณะกฎจราจรไม่มีด่าคนบนถนน ไม่เอายังไงคุณน่ะ รอทำไม มึงจะเอายังไงกับกู
ขับรถสาธารณะ ขับรถสาธารณะเออดังแน่มึงไม่ต้องกังวล
เกิดขึ้นหกโมงครึ่งเมื่อวานนี้นะครับ ร้อยโทว่าที่ร้อยโทภาสกรนะฮะ
หรือว่าคุณใหม่นะครับเป็นอาสากู้ภัยกู้ชีพของทางภูเก็ต
จอดติดไฟแดงอยู่สี่แยกสี่กอนะครับ แล้วก็เห็นเนี่ยฮะรถยนต์คันนี้นะครับเป็นรถยนต์ป้ายเขียวเป็นแท็กซี่ป้ายเขียวนะฮะรถรับจ้างสาธารณะ จอดต่อจากรถยนต์สีขาว
ที่จอดติดไฟแดงอยู่ นี่โชเฟอร์คนนี้ฮะ เปิดกระจกตะโกนต่อว่ารถที่จอดอยู่ข้างหน้า เขาบอกเขาไม่พอใจที่เขาเลี้ยวซ้ายเข้าถนน
พระภูเก็ตแก้วไม่ได้ นี่นะฮะ ทำให้ทางว่าที่ร้อยโทภาสกรเนี่ย
ที่เป็นคนถ่ายคลิปก็ตะโกนบอกเขาบอกโอ้โหใจเย็นสินี่ฮะ ลง
มาก็เลย มาว่าเขาอีกบอกแล้วมาเผือกอะไรด้วยนี่ ทีนี้ก็เป็น
บรรยากาศแบบนี้เลยนะฮะ โต้เถียงกันอยู่นาทีกว่า นะมีการท้าทาย
กันบอกให้รอตำรวจหรือไปโรงพัก นี่เข้ามาแบบนี้แล้วก็ไม่
ยอมรอนะฮะ ขึ้นรถแล้วขับออกไปเลยก่อนจะขับออกไปเนี่ย
นี่มีทิ้งท้ายแบบนี้นะฮะ บอกกูเด็กภูเก็ต จะทำไม อ่า คือทาง
คุณใหม่ว่าที่ร้อยโทภาสกรที่เป็นกู้ภัยด้วยก็เลยเอาคลิป
มาโพสต์เอาไว้บอกภูเก็ตเป็นเมืองท่องเที่ยวเนี่ยคุณทำ
แบบนี้ได้ยังไง แล้วคุณเป็นรถแท็กซี่สาธารณะรถป้ายเขียวด้วย
โอ้โหมันเสียภาพลักษณ์หมดเลยอะเนาะ เกิดมาเจอโอ้โห นักท่องไม่แน่จริงนี่ห
นักท่องเที่ยวเขาแล้วคุณไปตะโกนด่าคันหน้าเขาอยู่งั้นคุณทำ
อย่างนี้ได้ยังไง ล่าสุดนะครับพันตำรวจเอกรุ่งฤทธิ์รัตนภักดี
ภูมิกับการสพกระทู้ บอกว่าได้เรียกทั้งคู่มาสอบปากคำแล้ว
นะครับคู่กรณีในคลิปนะครับให้การตรงกันว่ามีการโต้เถียง
กันจริงนะเจ้าของคลิปบอกว่ารถป้ายเขียวไม่เคารพกฎจราจร
บีบแตร่ใส่รถคันหน้าไปโวยวายใส่เขาแต่ไม่มีการทำร้ายร่าง
กายกันนะก็ต้องมีการตรวจปัสสาวะเกี่ยวกับเรื่องของสารเสพติด
เขียวคันนี้นะฮะปัสสาวะเป็นสีม่วงนะครับ เขาบอกว่าเขาไปเสพยาบ้ามา
ก่อนจะออกมาขับรถ แล้วตัวเองขับรถสาธารณะด้วยนะครับ
ทีนี้ก็ยุ่งเลยนะฮะต้องถูกแจ้งข้อหาเรื่องเสพยาเสพติดด้วยนะครับ
ส่วนเรื่องของทางกรมการขนส่งนะฮะ นายกรพิทักษ์อาจสุวรรณหัวหน้ากลุ่มวิชาการขนส่ง
บอกว่าตอนแรกดูจากในคลิปเนี่ยความผิดของแท็กซี่ก็คือใช้วาจาไม่สุภาพ
โทษปรับไม่เกินห้าพันบาท แต่พอตำรวจสภ.กระทู้แจ้งมาว่ามีการเสพยาเสพติดอีก
ทีนี้องค์ประกอบความผิดเนี่ยคือถึงขั้นพิจารณาพักใช้หรือเพิกถอนใบอนุญาตการขับขี่เลยนะฮะ
เรื่องของรถสาธารณะนะครับ ซึ่งกรณีนี้ก็เลยขอจัดการขั้นเด็ดขาด
คือเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่รถสาธารณะเลยนะครับ
แล้วทางขนส่งจะประสานงานกับทางผู้ประกอบการให้ตรวจสอบสารเสพติด
ผู้ขับรถสาธารณะทุกคันในพื้นที่ต่อไป
ญาตแล้วก็มีการขั้นเด็ดขาดก็คือจะมีการพักและเพิกถอนใบอนุญาตขับรถของผู้รถรายนี้ครับ คือถ้ามีเหตุการณ์นี้ก็ไม่รู้ว่าก่อนเขาจะออกมาขับรถสาธารณะเนี่ยเขาเสพยาบ้ามา

เลย เพิกถอนใบอนุญาตเลยนะคะ ครับ